อย่าหาว่าเราเอาเรื่องเก่ามาทำซ้ำดัดแปลงแก้ไขรีรัน

นี่เดี๋ยวจะชวนคุยอยู่ด้วยนะ

วันนี้คุณทวีไกรคุบมาพูดเรื่องคลิปที่เกิดขึ้นที่ราชบุรี
ที่ไปชนหนุ่มขี่จักรยานยนต์แล้วมีพลเมืองดีเขาเอากล้องหน้ารถมาให้ดูคลิปเมื่อวาน
ก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะบอกว่าเขารู้สึกได้ว่ามันตัดต่อ

ให้ท่านช่วยดูแต่ดูอันนี้ก่อน
สรัชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
คุณทวีเนี่ยปัจจุบันอายุแปดสิบ วันนี้จะเข้าสภา มาที่กรุงเทพจะมาใช้สถานที่แถลงข่าวเรื่องนี้ตัดตรงตัดต่อเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าระหว่างทางมีอุบัติเหตุขับรถไปชนท้ายรถชาวบ้านเขา
คุณทวีไปถึงสภาบอกว่าโอ้เนี่ยผมช่วงนี้ โอ้โห ไม่รู้ดวงเป็นอะไรมีแต่เรื่องรถชน ซวยจริง
แต่ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมเคลียร์เรียบร้อยนะฮะอันนี้เกิดขึ้นเที่ยงครึ่งนะครับ
ในท้องที่สอนอ บางยี่ขันนะ มีเหตุรถชนกันแถวแถวถนนบรมราชชนนีขาเข้าช่วงตลิ่งชันจนถึงบริเวณทางต่างระดับสุรินทร์นะ
ช่วงนั้นจราจรก็ติดขัดเจ้าหน้าที่ก็รีบไปเคลียร์นะครับแถวห้างปิ่นเกล้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ
ก็ปรากฏว่ารถที่ชนกันเนี่ยนะฮะ รถที่ไปชนเขาคือรถของนายทวีไกรคุปนะครับ
เป็นจุดเกาะกลางทางนะครับ เป็น เกาะกลางทางร่วมระหว่างรถที่ยูเทิร์นช่วงสายใต้เก่ามารวมกับถนนบรมราชชนนีด้านขาเข้านะครับ
ตรงนั้นเป็นลักษณะสามเหลี่ยมรถจอดเรียงกันสามคัน
กระจกมองข้างด้านขวาก็หลุดหายไป
ขับรถไปเฉียวชนกับรถกระบะ ตั้งแต่พุทธมนตรสายห้านะ
ซึ่งทั้งหมดก็ลงมาเจรจากันบนถนนนะครับแล้วก็เขาก็ให้ขยับรถชิดขอบทางกันไม่ให้กีดขวางการจราจร
ไม่สามารถขยับรถได้ ต้องเอารถยกมายกเพื่อเคลื่อนย้ายออกไปนะครับ

ก็เจรจาตกลงกันนะครับไม่ต้องเป็นขดงคดีความอะไรหรอกเดี๋ยวรับผิดชอบให้
ไม่ได้มึนเมาด้วยนะครับ เนี่ยฮะแล้วก็ไปให้สัมภาษณ์ที่สภาบอกว่า
ผมก็จ่ายค่าเสียหายเรียบร้อยนะครับ คันหนึ่งก็จ่ายไปหมื่นสอง
เพราะว่าขับไปชนท้ายเขาอีกคันนึงจ่ายไปพันห้า
เพราะว่าไปเฉียวกับกระจกเขาเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเล็กน้อย
เคลียร์กันจบแล้วไม่ได้หนงได้หนีอะไรนะค่ะอ่า
แล้วก็มีตัดเพาะให้นักข่าวฟังบอกว่าโอ้โหช่วงนี้มีแต่เรื่อง
ทั้งปัญหาที่ดินทั้งรถชน แต่ยังไงผมก็ยังขับรถได้อยู่นะ
อายุแปดสิบแล้วแต่ยังขับได้ยังแข็งแรงดีสายตาก็ยังดี
ไม่ต้องพึ่งคนขับรถ เพราะไม่ชอบเวลามีคนขับรถให้เนี่ย
คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่าเขาจะสมบูรณ์ไหมป่วยไหม
อะไรยังไงไหม ขับเองดีกว่านี่ฮะเดี๋ยวฟังเสียงคุณทวีนะครับ
ชอบที่ขับเพราะคนแปดสิบแล้วยังขับรถได้จะตายยังดีอยู่เนี่ย
มันก็โอเคดี เข้าใจไหมไม่เหมือนคนแก่นอนติดเตียงแล้วพูดรู้เรื่องแล้ว
นะอันนี้เป็น happy ของผม ผมคิดว่ามันอยู่ที่สุขภาพของเรานะ
ถ้าสุขภาพใจแข็งแรงประสาทตาเราดีสมองเราสั่งการได้นะ
มันจะเป็นภัยกับเพื่อนร่วมทางไหมคะ ก็คงขับไปเรื่อยๆอยู่
ใช่ลูกสาวก็เป็นห่วงนะลูกสาวก็ขับมาให้บอกเอ๋ไม่ต้องมายุ่งกับพ่อ
จะหาคนขับให้นะบอกเอ๋ไม่ต้องยุ่งกับพ่อ
นักข่าวถามมันจะเป็นภัยกับเพื่อนร่วมทางไหมคะ
ไม่แต่บางทีอายุเยอะก็อาจจะไม่ควรขับรถไม่ใช่เฉพาะคุณทวีนะ
ภาพรวมทั้งหมดบางทีมันอันตรายการตัดสินใจอาจจะช้าไง
แต่คุณทวีเขายืนยันว่าเขายัง ได้อยู่เขายังได้อยู่ก็ เขายัง
ก็คิดว่าคงไม่น่าจะมีอะไรมั้งก็คุณทวีบอกรับผิดชอบเรียบร้อยหมดเนี่ย
ใช่บอกชดใช้ทุกอย่างจบก็แค่เราจะแซงพอเขาเบรกเราก็เบรก
แล้วก็ไปชนท้ายเขาเท่านั้นเองคุณทวีบอกแบบนี้

เจ้าของรถกระบะที่ถูกคุณทวีขับรถชนนะคะ
นายนัทชัยประภัยอายุสามสิบเก้าปีเขาบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยนายทวีขับรถชนรถกระบะตั้งแต่ช่วงถนนพุทธมนตรสายห้า
แล้วหนีมาค่ะชนแล้วหนีมา

หนีมาอีกพื้นที่มาเป็นพื้นที่สอนอตลิ่งชัน
แล้วก็ไปชนกับโตโยต้ายาริสอีกคันเพราะหนีหลังจากชนกระบะ

ใช่คือรถของนายทวีกระจกใส
คนขับรถกระบะบอกว่าเห็นหน้าแล้วจำได้เลยว่านายทวีนี่
แต่ตอนชนกระบะตั้งแต่แรกไม่มีท่าทีว่าจะลงมาเจรจา
คนขับรถกระบะก็เลยบีบแร่ไล่
ขับรถประกบมาด้วยประกบมาทางด้านซ้าย
ไขกระจกลงบอกว่าให้จอดมาคุยกัน
นายทวียกมือยกไม้เหมือนจะจอดแต่ไม่จอด
เร่งเครื่องหลบหนีไปเลย
รถกระบะเขาขับรถบีบแร่ไล่ไปจนถึงช่วงทางต่างระดับสิรินทร
รถติดรถเริ่มเคลื่อนตัวได้ช้าก็เลยจอดรถ
วิ่งไปประตูรถด้านหลังด้านขวาเพื่อที่จะเจรจากับนายทวีให้รู้เรื่อง
แต่อ้าวรถมันเริ่มไหลแล้วรถเริ่มขยับ
นายทวีก็ยังขยับรถขับต่อไปอันนี้เจ้าของรถกระบะบอกนะ
จนมีพลเมืองดีค่ะเขาขี่รถจักรยานยนต์มาถามคนขับรถกระบะว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยบอกว่ารถคันนั้นรถของนายทวีเฉียวแล้วหนี
นายทวียังขับรถหนีไปเรื่อยเรื่อย พลเมืองดีเขาก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ตามไปให้ ครับ
กระบะโดนก่อนแล้วยาริสนี่มาโดนตอน
โดนตอนหลังเพราะหนีหนีกระบะไปชนท้ายยาริส
พลเมืองดีที่ขี่รถจักรยานยนต์ก็เลยตามมาทันมาขวางข้างหน้า
แล้วก็เปิดประตูฝั่งคนขับเลยนะที่นายทวีนั่งอยู่
กระชากกุญแจ นายทวีแย่งกุญแจกุญแจก็เลยหักคาช่องเสียบของรถนายทวีอะค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาที่ตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบกุญแจหัก
ทวีไม่ลงจนถึงขั้นนั้นแล้วก็ไม่ลงจากรถค่ะ
นั่งอ่านหนังสือพิมพ์แบบไม่สนใจอะไรเลยในรถตัวเอง
แล้วก็โทรศัพท์หาใครก็ไม่รู้อันนี้ข้อมูลจากเจ้าของรถกระบะที่เขาโดนชนแล้วเขาอยู่ในเหตุการณ์นะคะ
ตำรวจมาถึงขอตรวจสอบเอกสารจากรถของนายทวี
ไม่มีพรบ ไม่มีประกันภัย ไม่มีอะไรสักอย่าง
คนขับรถกระบะบอกว่าผมก็ไม่อยากจะเรื่องมากรถก็เสียหายไม่เยอะ
แต่จริงแล้วถ้าลงมาคุยกันตั้งแต่แรกไม่ขับรถมาไกลขนาดนี้ยาริสก็อาจจะไม่ถูกชนนึกออกมา

แล้วเขาก็เลยบอกว่าดูจากสภาพร่างกายแล้วคุณทวีขับไหวไหมเป็นห่วงเป็นห่วงอายุเยอะแล้ว
กลัวว่ามันจะไปเกิดอุบัติเหตุครั้งอื่นต่อไปอีก

อันนี้คืออีกมุมหนึ่งจากมุมคนที่เขาโดนชนจริง
คุณทวีก็บอกว่าก็ชดใช้เรียบร้อยแล้ว ยาริสก็ หมื่นกว่า

กระบะก็พันห้านะแต่ก็แม่ก็ต้องรอฟังคุณทวีอะ

ทางฝ่ายกระบะเขาออกมาบอกอย่างนี้คุณทวีจะว่ายังไง

แล้วก็ต้องรอด้วยว่าในพื้นที่แถวนี้เคสล่าสุดวันนี้จะมีภาพจากกล้องวงจรปิดไหม

กล้องหน้ารถคันอื่นที่อยู่แถวนั้นด้วยนะ
หน้ารถหลังรถบนถนนก็แล้วแต่เนี่ย

แล้วคุณทวีจะว่ายังไงก็ต้องรอฟังคุณทวีอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าเอางั้น กลับไปที่ราชบุรี เพราะว่าวันนี้คุณทวีมาสภาเนี่ยที่รถชนก่อนเนี่ยแถวห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเนี่ย ก็เพราะว่าจะมาแถลงข่าวเรื่อง คลิป ค่ะ

ที่มีพลเมืองดีบอกว่าผมเห็นตั้งแต่แรกแล้วถ้าวันไหนเรื่องไม่จบเดี๋ยวผมให้ดูภาพ

เมื่อวานนี้ท่านก็ได้ดูแล้วดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
คลิปจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งนะฮะที่เห็นเหตุการณ์วันที่คุณทวีขับรถผ่านแยกตรงนี้นะครับ
แล้วไปชนจักรยานยนต์ของเด็กหนุ่มวัยสิบหกปีจักรยานยนต์ก็พุ่งไปนู่นเลยอะ นะฮะ
แล้วก็ขับไปประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเมตร
คนขับรถคนนี้เขาเห็นเหตุการณ์แล้วเห็นว่ารถคันนี้ขับไปนี่คือเด็กหนุ่มที่ถูกชนนะฮะ
เขาก็พยายามวิ่งออกมาดูว่ารถคันที่ชนเข้าไปไหน

ขับไปนู่นแล้วรถเก๋งคันนี้ ที่เขาเป็นพลเมืองดีเขาก็ขับตามตามตาม จนเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรนะฮะที่วัดระยะกันนะครับ
รถของนายทวีถึงยูเทิร์นกลับมา
ก็ไม่รู้จะมีใครไปไล่ให้ยูเทิร์นกลับมาหรือว่าจะกลับมาเองอะไรก็แล้ว
แต่เพราะคุณทวีเขาบอกหาที่กลับรถ ถึงไปที่จุดเกิดเหตุ
มันแสดงให้เห็นสองอย่างก็คือหนึ่งไม่ได้ชะลอตรงจุดทางแยกตรงนั้น
ซึ่งคุณทวียืนยันมาตั้งแต่แรกว่าเขาหยุดรถมองซ้ายมองขวาอย่างดีแล้วถึงผ่านแยก
แต่ว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยมาจากไหนไม่รู้ ค่ะ
และไม่ได้หนีแค่หาที่กลับรถ
พอมีคลิปนี้ออกมาเนี่ยนะครับวันนี้คุณทวีไกรคุป บอกว่า
เหตุการณ์ตามคลิปภาพจากกล้องหน้ารถของพลเมืองดีเนี่ยนะ
ตัดต่อ ใช่ กล้องหน้ารถเมื่อสักครู่นี้ตัดต่อคลิปเมื่อกี้เหรอ อ๋อค่ะ
โดยคุณทวีบอกว่าความจริงแล้วนั่นมันคือภาพหลังจากที่เหตุการณ์ทุกอย่างมันจบไปแล้ว
รถที่คุณเข็มมาสอนเห็นกำลังขับขับขับไปน่ะ คือนั่นเขากำลังกลับบ้าน
คือจบเรื่องทุกอย่างแล้วเคลียร์แล้วช่วยเหลือแล้วกลับบ้าน
ถูกต้องเคลียร์หมดแล้วกำลังจะกลับบ้าน แต่มีคนจัดฉากไปตั้งกล้องดักรอเอาไว้เหมือนสร้างสถานการณ์
คือรู้ว่าคุณทวีกำลังจะขับรถกลับบ้านแล้วมาตั้งกล้องรอถ่ายแบบนี้
ก็เป็นสิทธิ์ของคุณทวีที่จะบอกนะ สองคุณทวีบอกว่าท่านผู้ชม
เห็นเด็กที่วิ่งจักรยานยนต์ถูกชนกระเด็นไปนู่นไหม
คุณทวีบอกว่ามันผิดสังเกตทำไมถูกชนปุ๊บเดินออกมาจากป่าปั๊บ
พร้อมกับมีผ้าพันแผลด้วยนี่แสดงว่าพันแผลมาเรียบร้อยแล้ว
ไม่ใช่ว่าถูกชนแล้วเดินออกมาดู อืม จัดฉากตัดต่อนะ
เราก็พยายามดูว่ามีพันแผลไหม มันก็ไม่ชัดนะ เออมันไม่ชัดค่ะ
เอาเป็นว่าคุณทวีเขาบอกว่าอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ
และบอกว่าเดี๋ยวเปิดมาหลังปีใหม่เนี่ยจะไปฟ้องร้องคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลย
จะไปฟ้องปอท กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะเพราะว่าเป็นการตัดต่อทำให้เขาเสียหาย
เป็นคลิป ปาหีคนทั้งประเทศ และบอกทวี ควรจะขอโทษประชาชน ทั้งประเทศ ฮะ ผมไม่ได้ทำผิด นะไอ้พวกปาหีนั่นแหละ ชนแล้วหนีใช่ไหม ชนแต่ไม่ได้
คนจะไปกราบตีนประชาชนทั้งประเทศหลอกเขาได้ยังไง
ท่องนั้นหลอกประชาชนได้ยังไงมาสร้างปาหีกันเนี่ย
จับชัดได้นี่เด็กออกจากป่า พันผ้าพันแผลมาแล้วเห็นไหมเห็นไหม
เนี่ยผมจับด้วยกล้องตลอดเวลาเลยครับเอ้าให้คลิปเดินเรื่อยเลย

แต่ก็ทางผ่านอยู่นะ

ไปถามว่าทำไมปล่อยให้พ่อขับรถ

เออ บอกว่าพ่อขับรถเอง

ว่าเออนี่คุณทวีคุณพ่ออายุแปดสิบแล้ว
เห็นคุณพ่อก็บอกว่าลูกสาวก็ห้ามอยู่ว่าพ่ออย่าขับรถเลยมีคนขับรถดีไหม
แต่บอกลูกไปว่าเอ๋อย่ามายุ่งพ่อขับได้เนี่ยฮะ
คุณปรินาไกรคุบบอกว่าพ่อเนี่ยไม่ยอมไม่ยอมให้คนขับรถให้ไม่รู้เป็นอะไร
จริงแล้วก็อายุมากแล้วลูกก็เป็นห่วงนะครับ
แล้วเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้คุณปรินายังบอกเลยนะบอกว่ามันเกิดขึ้นบ่อยมาก
ที่ขับรถไปชนคนอื่นใช่เนี่ยเป็นห่วงมาก
ถึงขั้นเคยกราบขอร้อง ว่าพ่ออย่าขับรถไปคนเดียวตามลำพังได้ไหม
ให้ลูกน้องขับไปให้ก็ได้แต่ยังไงพ่อก็ไม่ยอม
พ่อบอกอยู่อย่างเดียวว่าขับได้ขับได้แต่จริงแล้วเนี่ยคุณปรินาบอกว่า
รู้ว่าพ่อเนี่ยขับไม่ได้หรอก แล้วจะทำยังไงอย่างเงี้ย อืม
เออนั่นน่ะสิ ท่านผู้ชมเชื่อว่าต้องมีแบบ
คุณพ่อคุณแม่ที่แบบอายุเยอะแล้วจะขับรถเนี่ยจะทำยังไง
ถ้าเขาฝืนว่าเขาจะไปเองอย่างเงี้ จริงจริงมันอันตรายนะคะ
คือพูดถึงภาพรวมทั่วไปนะถ้าอายุเยอะมากจริงบางประเทศเขาห้ามขับ
เขาจะกำหนดเพดานอายุไว้เลยอายุเกินเท่าไหร่คือไม่ให้ขับแล้ว
มันอันตรายต่อคนอื่น แต่ดูแล้วรู้เลยว่าคุณทวีนี่ก็ ดื้อ
ไม่รู้ดื้อเหมือนใคร ไม่รู้เลยอะไม่ไม่รู้เลย